สุดเนี่ยชนบุรีสุพรีมอีเทคเนี่ยนะครับก็
พลาดนะครับในการที่จะเป็นแชมป์สามสมัยติดต่อกันครับ
เป้าหมายคือการเข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วก็ต้องการเป็นแชมป์สามสมัย
แต่ว่าเจอศึกหนักเหมือนกันครับ
เจอกับทางเทียนจิน หัวไห่แบงค์ทีมเจ้าภาพนะครับจากจีน ก็ตั้งรับได้ดีนะครับ ทางทีมจากไทยแล้วก็หาจังหวะเล่น แบบเหนียวแน่นนะครับ

เซตที่สองเนี่ยนะครับเป็นเซตที่ค่อนข้างจะดุเดือดนะครับ
เล่นกันแบบโอ้โหดุเด็ดเผ็ดมันครับ

เซตที่สามครับ สุพรีมชนะได้บ้าง
แต่ว่าถูกเจ้าถิ่นปิดเกมชนะไปในที่สุดนะครับ
สกอร์แบบนี้ครับสามต่อหนึ่งเซตนะครับ

ส่วนสุพรีมพลาดแชมป์สมัยที่สาม
ติดต่อกันอย่างน่าเสียดายครับ
หลังจบการแข่งขันนะครับก็มีการ
มอบรางวัลประเภทบุคคลนะครับ

รางวัล ตัวตบตรงข้ามหัวเสา

ส่วนเจเนอรี่สุพรีมชนบุรีอีเทค

เที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีครับ